เหตุเกิดประมาณเที่ยงครึ่งที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชมครับ
บริเวณถนนเศรษฐกิจสายชนบุรีบ้านบึง
หน้าตลาดนัดแทรคเตอร์ตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีครับ
หลังเกิดเหตุกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
สีขาวเหมือนกันนะครับจากนั้นรถคันนี้ก็กระเด็นนะฮะ
ไปชนรถเก๋งรถกระบะนู้นจอดอยู่ข้างหน้านู้นเนี่ยฮะ
เนี่ยครับรถคันที่อยู่ข้างหน้าโอ้โห
นับรวมแล้วคราวนี้รถเสียหายไปสี่คันสิครับ
นายวิวัฒน์เฮงประสิทธิ์อายุห้าสิบหกปี
เขาเป็นคนขับรถกระบะคันก่อเหตุได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยฮะ

ค่ะ อ๋ออันนี้ไม่ทันแล้ว กินส้มแล้วมันไอไอไอเยอะๆแล้วมันมันตาเบอร์เบอร์ก็เลยว่าจะแอบข้างทางให้ไอไอก่อน อ๋อส้มติดคอเหรอแล้วมันมันไออะเป็นทะเลนะ ไอคกคกคกแล้วพอพอไอปุ๊บมันตามันก็แลเบอร์เบอร์ผมเลยว่าแอบข้างทาง อ๋ออันนี้ไม่ทันแล้วชนแล้ว ชนมาไหนไม่รู้เลยต้องคุยโทรศัพท์ก็ทางโรงงานแล้วก็วางแล้วกินส้ม
ตำรวจสพเมืองชนบุรีก็เรียกตัวพี่วิวัฒน์คนเมื่อกี้นะคนขับ
รถกระบะนะครับไปสอบสวนแล้วก็เดี๋ยวต้องนัดคู่กรณีมาเจรจาเรื่องค่าเสียหายครับ